ส่วนเรื่องของพระธรรมชโยตำรวจเองก็บอกว่าให้พระธรรมชโยนั้นตอบกลับภายในวันนี้นะครับ
ว่าจะเข้ามอบตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือไม่
พร้อมทั้งระบุว่านำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนั้นเป็นหนึ่งแนวทางที่จะปฏิบัติแต่ว่าต้องยึดหลักความรอบคอบครับ
พลตำรวจตรีชัยพลฉัดชัยเดชรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจสันติบาลสี่
ในฐานะเป็นผู้รับผิดชอบการเจรจาให้พระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโยเข้ามอบตัว
ในคดีบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อไปสร้างสถานปฏิบัติธรรม
ทั้งที่จังหวัดพยาวแล้วก็จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เปิดเผยว่าเบื้องต้นตำรวจนั้นยังคงยึดหลักการเจรจา
เพื่อให้พระธรรมชโยนั้นเข้ามอบตัวตามขั้นตอน
แต่ยอมรับว่าจนถึงขนาดนี้ก็ยังไม่มีการประสานงานตอบกลับมา
จากตัวแทนของพระธรรมชโยแต่อย่างใดครับ
โดยทราบว่าคณะตัวแทนของพระธรรมชโยนั้น
ได้ประชุมหามรือถึงแนวทางในการดำเนินการ
เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่ายังไม่ทราบผลของการหามรือ
ส่วนการดำเนินการตามขั้นตอนหากพระธรรมชโยเข้ามอบตัวกับตำรวจ
เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็จะปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมาย
ซึ่งพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้ยึดหลักการเจรจา
เพื่อไม่ให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย
เนื่องจากว่าพระธรรมชโยนั้นเป็นพระชั้นผู้ใหญ่
มีผู้เคารพนับถือจำนวนมาก
การดำเนินการจึงต้องให้ความรอบครอบ
แต่ยืนยันว่าไม่มีการยกเว้น
ขณะเดียวกันพระธรรมชโยถ้าเกิดว่าไม่เข้ามอบตัว
หรือไม่ประสานตอบกลับภายในวันนี้
ก็จะนำเรียนพลตำรวจเอกศีวรา
เพื่อพิจารณามีคำสั่งดำเนินการอีกครั้ง
โดยยอมรับว่าอาจมีความเป็นไปได้
ทั้งการยึดหลักการเจรจาต่อไป
และการนำกำลังเข้าไปบุกจับตัวพระธรรมชโย
ซึ่งทั้งหมดนั้นต้องพิจารณาตามความเหมาะสมครับ

สำหรับแผนการเข้าไปจับกลุ่มพระธรรมชโยภายในวัดพระธรรมกาย
ซึ่งก็มีทั้งแผนหลักแล้วก็แผนรองด้วยกันนะคะ
ส่วนมีความเคลื่อนไหวของวัดพระธรรมกาย
ก็คือมีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์ของวัดเอง
บอกว่าเป็นคำเชิญชวนนะคะว่า
มาวัดกันเถอะพรุ่งนี้เป็นต้นไปผู้หลักผู้ใหญ่จะมาเยี่ยมวัด
ก็เป็นการสื่อสารกันนะคะภายในวัดนะคะ